มาถึงข่าวที่โปรยไปครับคุณผู้ชมครับ

ว่าเธอเนี่ยแทงแฟนตายแล้วนะ

ตายในคอนโดแถวบางขุนเทียนนี่แหละ

ไปบอกพ่อ พ่อพ่อหนูแทงแฟนตายอะ

ถนนบางขุนเทียนบางบอนซอยสิบหก

ไปพบศพนายสหวัฒน์สง่า

มีแผลถูกแทงด้วยของมีคม

ข้างเตียงนอนครับพบซองถุงยางอนามัย
แล้วก็ถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วตกอยู่หนึ่งชิ้น

ผู้ดูแลอาคารให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายเนี่ย
พักอยู่กับนางสาวสลินทิพย์

หกโมงเช้าที่ผ่านมาฝ่ายหญิงโทรมาขอให้

ช่วยเปิดประตูห้องให้แล้วก็วางสายไป

ซะแล้วก็เลยโทรกลับไปเบอร์เดิม

พอเข้าไปก็ไปพบผู้เสียชีวิตในสภาพ
เลือดเนี่ยครับเกลอะกรังแห้งแล้ว
เริ่มแห้งแล้วก็เลยแจ้งตำรวจ
หลังพบศพนะครับนางสาวสลินทิพย์เนี่ย

โทรให้เจ้าหน้าที่นิติบุคคลเนี่ยขึ้นไปบนห้อง
ตำรวจก็กลับมาหา

แล้วเสียงผู้ชายเป็นเสียงพ่อของเธอรับสายแล้วเล่าบอกว่า
ลูกสาวโทรมาบอกแล้วว่าพลั้งมือแทงแฟนนุ่มไป
นะครับแล้วมาหาที่บ้านฝากโทรศัพท์แล้วก็ออกไป
หลานชายคบหากับแฟนสาวมาประมาณปีกว่าครับ
ช่วงเดือนพฤษภาคมทั้งคู่ทะเลาะกัน
ฝ่ายหญิงก็ไปโวยวายที่บ้านย่านบางบอนนะฮะก็ถูกไล่กลับไป
เชื่อว่าทั้งคู่มีปัญหากันแต่หลานไม่เล่าให้ฟัง
ฝ่ายหญิงเคยไปอารวาสในงานเลี้ยงบริษัทที่หลานทำงานนะครับ
ที่ผ่านมาหลานเคยบอกเลิกผู้หญิงเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ
เชื่อว่าสาเหตุเพราะว่าหลานชายเนี่ยติดโซเชียลมีเดียครับ
เมื่อวานนี้กี่โมงครับ อืม เมื่อวานนี้เขาเลิกงาน เขาเลิกงานเสร็จเขาก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาบอกเฮ้ยฟอร์มแกไปไหน มันไม่ตอบ มันก็ใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกฟอร์มออกแล้วมันก็ไป ไปเสร็จเมื่อเช้าที่ก็ซื้อข้าวให้กินฉันก็ ฉันก็โทรหาเขาที่ที่มือถือ ฉันก็กดกดไลน์ว่า วันนี้มันมาทำงานเหรอ มันก็ไม่ตอบ อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ปกติ

แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะฮะ
หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้
ตำรวจจะสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไป
มีรายงานว่าระหว่างคบหากันนะครับ
ทั้งคู่มีปัญหาระหองระแหงมาตลอด

คือเขาบอกว่าไม่ค่อยมีเหตุผลนะนะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อนเพื่อนผู้ตายเนี่ย
ไม่สามารถติดต่อได้ก็เลยโทรหาญาติ
มารู้ว่าถูกแทงเสียชีวิตที่ห้องพักของฝ่ายหญิงนะครับ
มีการแจ้งข้อหาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายครับ
กับแฟนสาวคนที่แทงแฟนหนุ่มตายที่คอนโดย่านบางขุนเทียนครับ